เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็มีความสูญเสียด้วย
ปรากฏว่าขับรถไปรถเนี่ยไปตกเขา
แล้วเหวตรงนั้นมันลึกสามสิบเมตรอะคุณ

ไก๊ที่ขับรถกระเด็นออกมานอกรถ

เดี๋ยวจะได้ดูนะตอนเอารถขึ้นมาว่ามันสูงขนาดไหน

รถคือแบบหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่
แล้วตรงหลังคาก็คือแบบจมน้ำอยู่แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสองเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพเมืองเชียงรายแล้วก็กู้ภัยรีบไปเลย
เพราะว่าได้รับแจ้งมาว่ารถตกเขา

เป็นทางแคบคดเคี้ยวลาดชัน

ฟอร์จูเนอร์สีดำเนี่ยตกลงไปในเหวข้างทางนะคะ
มันเป็นทางขึ้นหมู่บ้านอาขาปางกลางค่ะ

โอ้โหพอตกไปเหวมันลึกใช่ไหม
รถก็ตีรังกาแบบตึบหลายตลบอะ
แล้วทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูเนี่ยนะคะ
เจอร่างของนายวีรวัตรอินตะสุวรรณ
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นไกด์
ซึ่งเป็นคนขับรถเนี่ยร่างกระเด็นออกมานะแล้วก็เสียชีวิต

อยู่ในรถห้าคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนอีกสามคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บได้รับบาดเจ็บ
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เลยค่ะ

ทีนี้รู้ว่าคนขับเป็นไกด์นำเที่ยว
แล้วขับรถคันนี้พานักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลมาจากเชียงใหม่

ใช่ค่ะแล้วก็คันที่เกิดเหตุคือขับนำก่อนเลยเป็นคันแรก
ตอนนั้นกำลังจะขึ้นไปบ้านอาขาปางกลาง
ก่อนจะถึงอีกนิดเดียวนะจะถึงแล้วโลเดียวเองค่ะ
ปรากฏฟอร์จูเนอร์คันนี้เสียหลักแล้วถลายตกลงไปในเหวลึก
ร่างของไก๊ที่เป็นคนขับรถเนี่ยกระเด็นออกมา
พอกระเด็นออกมาคุณมันเป็นจังหวะที่รถกำลังตลบตลบพลิกอยู่อะ
แล้วรถทับร่างของไก๊
โอ้ย ซากซากรถเนี่ยนะคะทับร่างอยู่
แล้วกว่าจะนำร่างของคนตายมาได้นี่ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
ยกรถออกมาก่อนถึงจะนำร่างของคนตายออกมาได้
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอุบัติเหตุครั้งนี้
น่าจะมาจากการที่คนขับหรือว่าไก๊ไม่ได้ชินเส้นทางด้วย
ถนนแคบด้วยลาดชันแล้วก็มีย่าปกคลุมข้างทาง
ซึ่งสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนี้
เดี๋ยวตำรวจต้องมีการสอบสวนสืบสวนอีกครั้งหนึ่งนะคะครับ